เอาล่ะไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเรื่องของงานศพที่ไม่ธรรมดา
อยู่ที่จังหวัดพังงาโอ้โหเขามีการจัดแข่งขันเตะฟุตบอลที่เมนด้วย
ไปดูว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นนี่ครับที่วัดนิกรวรารามนะครับ
หรือว่าวัดย่านยาวอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับ
เขากำลังจัดงานศพของคุณแม่ส้วนจู้สำอางอายุเจ็ดสิบสามปี
หรือเรียกกันว่าป้าจู้ อ้าวสิ่งที่สะดุดตาผู้สื่อข่าวของเราก็คือ ป้าจู้
การจัดกิจกรรมงานศพด้วยการตกแต่งเป็นสนามฟุตบอลครับ
หน้าที่ทำความเคารพศพแบบนี้เลยเออรวมถึงจะจัดกิจกรรมเตะฟุตบอล
ก่อนทำการเผาศพคุณป้าอีกด้วย
สาเหตุที่จัดงานเป็นแบบฟุตบอลแบบนี้
ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มหลังจากที่ไปชมการแข่งขันฟุตบอล
บางนายศรีครับที่จัดขึ้นในพื้นที่อำเภอตะกัวป่าที่ผ่านมา
แล้วถ้าย้อนกลับไปนะตอนคุณป้าที่ยังมีชีวิตเนี่ย
ป้าจูจะชื่นชอบการชมการแข่งขันฟุตบอลเป็นชีวิตจิต
คือป้าจู้เนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยชอบฟุตบอลมาก

ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับป้าจู้จะขับขี่รถมอเตอร์ไซคู่ใจ
ตามไปดูไปเชียร์ลูกหลานทุกที่เลยทีเดียว
เห็นไหมเขียนด้านหลังเอาไว้เลย
แล้วนี่แหละครับคุณผู้ชมครับด้วยความที่ป้าจู้แกชอบดูฟุตบอลแบบนี้
พอในวันที่แกนั้นได้จากไปแล้ว เขาก็มาจัดกิจกรรมให้ลูกหลานเนี่ย ค่ะ
ความเคารพป้าอันเป็นที่รักยิ่งของทุกคนในวงการฟุตบอล
ก็คือการแข่งขันเตะฟุตบอลระหว่างทีมสารฝันเด็กตะกั่วป่าเจอกับทีมสารฝัน เอฟ ซี
นี่แหละครับก็จำลองเป็นสนามฟุตบอลแบบจำลอง

ใช่แล้วล่ะครับทุกคนนะครับก็ร่วมวางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้น
ปั๊บการแข่งขันก็เริ่มขึ้นทันทีที่สนามหน้าเมนท่ามกลางเสียงภาคของโคศกมืออาชีพ
ทีมงานฟุตบอลที่ป้าจู้นั้นชื่นชอบนี่
นักภาคนี่ก็เป็นระดับมืออาชีพในพื้นที่เลยนะ
โอ้โหแต่เลี้ยงลูกนี้ดึงยิงกลับมา

คุณก็ภาคสนุกเกินไป

จังหวะนี้ครับเขาส่งนักฟุตบอลหญิงชื่อน้องวุ้นเส้น

อายุเจ็ดขวบเท่านั้นเองนี่ลงมาเตะกับเด็กผู้ชายด้วย
เป็นนักฟุตบอลหญิงในพื้นที่ที่มีความสามารถ เข้ากูเลย
เส้นยิงเข้าลูกโทษปั้งเข้าประตูเลย
เป๊ะคือดูแล้วเหมือนจะง่ายนะแต่ไม่ง่ายนะถึงแม้ว่าประตูมันจะเล็กอย่างนี้
แล้วก็หวังว่าคุณป้าจะได้รับรู้สิ่งที่ลูกหลานนั้นตั้งใจทำในครั้งนี้ครับ

คือจริงแล้วในงานศพนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างที่ผู้ตายชื่นชอบ
อย่างบางครั้งเราก็จะเห็นว่ามีการร้องเพลงการเล่นมหรสบต่าง
แต่ว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผู้เสียชีวิตชื่นชอบ
พี่น้องญาติญาติทุกคนเนี่ยเขาก็เลยร่วมกันคิดไอเดียนี้ขึ้นมา
ว่าจะให้สิ่งสุดท้ายที่ทำให้ป้าจุ้มมีความสุข
เป็นไปตามเจ้าภาพนะเจตนาของเจ้าภาพนะคะ